คุณผู้ชมค่ะอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาจริง
แม้กระทั่งเวลาที่เรามีสติอยู่แต่มันมาแบบไม่ทันตั้งตัว
เหมือนรถกระบะคันนี้เลยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมมันคือเสี้ยววินาทีเดียวจริง
แต่เป็นเสี้ยววินาทีที่แบบถึงชีวิตได้เหมือนกัน
กระบะจากฝั่งตรงข้ามอะ ไม่รู้ทำอีท่าไหนพุ่งข้ามเลนมาเลย
คือรถคันนี้คือเราได้ภาพมาจากกล้องหน้ารถคันที่ขับอยู่เนี่ยนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคันนี้เขาก็ขับมาตามเส้นทางแล้วเขาจะแซงรถคันขวาเนี่ย
สีขาวเนี่ยขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็ขับไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
สักพักหนึ่งจะเห็นเลยว่ามุมขวานี้
คันที่เป็นกล้องหน้ารถเนี่ยหลบทันแต่คันที่หลบไม่ทันคือคันที่ขับตามหลังเขามาค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เขาหินซ้อนจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
เกิดเหตุเสร็จคุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
คนขับกระบะวีโก้ที่พุ่งออกมาพุ่งหนีไปเลยค่ะ

ชาวเน็ตก็เลยต้องเอาคลิปมาแชร์เพื่อหาเบาะแสว่า
กระบะวีโก้คันที่พุ่งข้ามเลนมาคุณอยู่ที่ไหน
คุณจะมาพุ่งข้ามเลนมาเลนอื่นแล้วชนรถคันอื่น

นั่นน่ะสิ คุณไปต่อได้ยังไง แต่คุณไปต่อ
คือทะเบียนกระบะคู่กรณีมันเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ
ไม่แน่ใจด้วยว่าเป็นทะเบียนที่ถูกดัดแปลง
ปกปิดอะไรยังไงมาหรือเปล่า
ก็เลยไม่ได้มีเบาะแสเท่าที่ควรเนี่ยมีแค่ภาพนี้ เนอะ
แต่เชื่อว่าเชื่อว่ากล้องวงจรปิดในจุดอื่นน่าจะพอจับได้บ้าง
อันนี้เขาขี่ม้าหรือขับรถคะ

พอเห็นอยู่แต่นี่ไงคุณเห็นไหมว่ามันลักษณะ
มันเป็นผอพึ่งหรือมันคอละครั้งหรือมันตัวอะไรอะ

ใครที่รู้จักคนขับกระบะคันนี้
หรือเคยเห็นกระบะคันนี้แจ้งเบาะแสไปได้ที่สพเขาหินซ้อน
หรือเจ้าตัวถ้าคุณดูอยู่ขอความกรุณามอบตัวเถอะนะคะ

น่ะดูไม่ออกจริงนะมันตกลงมันตัวอะไร